มันมีกรณีเกิดขึ้นระหว่างทนายกระดูกเหล็กกับตลปัดเหล็ก
แพรรี่ไพวันเขาบอกว่าเขาเป็นตลปัดเหล็กก็ได้
ทนายกระดูกเหล็กใช่ไหมทนายนัญชัยชายเดชนะฮะ
คือมันมีข่าวว่าทนายนัญชัยชายเดชเนี่ยวันนี้ยื่นฟ้องหมินประมาทโดยการโฆษณา
คุณแพรรี่ไพวันกับพวกอีกสองคนรวมเป็นสามคนนะฮะต้องสืบเนื่องไปจากก่อนหน้านี้เนี่ย
ท่านผู้ชมถ้าจำได้เนี่ยจะมีข่าวเรื่องของ หลวงตาสินทรัพย์หรือว่าพระสิ้นคิด
คือพระสิ้นคิดเนี่ยในเชิงความหมายเขาหมายถึงสิ้นแล้ว
ซึ่งการไปคิดไม่ดีคิดวุ่นวายคิดมากมายแบบมนุษย์แบบสำเร็จแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก็มีญาติโยมที่เคารพสัทธาแล้วก็ไปถูกคนเนี่ยไปร้องเรียน
เกี่ยวกับพฤติกรรมว่าเอ๊ะมีลักษณะอวดอุตลิหรือเปล่า
บอกว่าเป็นพระอรหันต์มีเส้นผมเป็นพระธาตุอะไรอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งทนายนัญชัยตอนนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือในการดูแลเรื่องราวต่างที่ถูกร้องเรียนให้
แล้วมันก็เป็นที่มาของการยื่นฟ้องคุณแพรรี่ไพวันในวันนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยทนายนัญชัยบอกว่าไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกว่าสอนทำไปด้วย สูบบุหรี่ไปด้วย
ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเสพติดให้โทษเอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัญหาคะ
ลูกศิษย์นี่พักเถอะค่ะไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะ
ทนายนัญชัยชายเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย
ที่มายื่นฟ้องคุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยนะฮะ ที่ศาลอาญารัชดาวันนี้เนี่ย
บอกว่าโพสต์โพสต์นี้ของคุณแพรรี่ไพรวันเนี่ย
แล้วมีคอมเมนต์หนึ่ง พิมพ์เลยบอกจัดไป อวดอุตริมานาน
ตอนนี้มั่นใจว่ามีทนายเข้าข้าง แล้วไปวงเล็บบอกขอแอบกระซิบว่า
เขาบริจาคเงินให้มูลนิธิทนายเขาจึงปกป้องกัน
ซึ่งเรื่องนี้ทนายนัญชัยบอกว่าความจริงเคยชี้แจงไปแล้ว
ตอนที่มีคนกล่าวหาว่ามาช่วยหลวงตาสินทรัพย์เพราะว่าบริจาคเงินให้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมหนึ่งล้านบาทเลย
ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นเลยตอนที่มาทำกรณีของหลวงปู่แสง
แล้วตั้งมูลที่กองทัพธรรมเพื่อมาช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าวัดต่างทั่วประเทศเนี่ย
มีหลวงตาสินทรัพย์รูปเดียวที่ช่วยมูลนิธิมาด้วยเงินหนึ่งล้านบาท
ไม่ได้ว่าไปปกป้องช่วยเหลือเรื่องอวดอุตลิอะไรอย่างนั้นเลย
แล้วมีคนไปคอมเมนต์อย่างนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียหายนี่ฮะ
จากนั้นเนี่ยทนายนัญชัยบอกมีคนโพสต์ต่ออีก
โพสต์ลงรูปทนายนัญชัยกับหลวงตาสินทรัพย์
แล้วระบุนี่บริจาคเงินให้หนึ่งล้านบาท
มีคนมาตอบบอกนี่เอาเงินก้อนยัดปากทนายไว้นี่

เนี่ยสิ่งเหล่านี้ทนายอนัญชัยบอกว่า
การโพสต์แบบนี้ถึงแม้คุณแพรรี่ไพรวัน

แต่คนทั่วไปเนี่ยเห็นก็เข้าใจได้ว่า
คือหลวงตาสินทรัพย์แห่งที่พักส่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อุบลราชธานี
เป็นการโพสต์เป็นการพาดพิง
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เสื่อมเสีย
ผมเป็นคนจริงครับพูดน้อยต่อยดัก นะครับ

ผมทำมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย
เพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนา
ไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนใดทั้งสิ้น
เดี๋ยวถ้าทนายเดชาเนี่ยเขาเข้ามา
เดี๋ยวผมจะให้ทนายฝึกหัดไปแทนผมก็แล้วกัน
คือ มันคนละระดับกันฮะ

ผมไม่ใช่ทนายหิวแสง นะครับ
ผมไม่ใช่ทนายแมลงเม่า นะครับ

ผมดังระเบิดเถิดเทิงกว่านี้อีก

เขาจะให้ทนายเดชากิติวิทยานันต์
เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยมาทำคดีนี้ให้
ในการสู้คดีกับทนายนัญชัย

เดี๋ยวให้ทนายฝึกหัดไปสู้คดีอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นทนายเดชามา
นี้ก็แถลงข่าวทันทีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากทราบข่าวว่าทนายนัญชัยไปฟ้องหมินประมาท
นะครับ คุณแพรรี่ไพรวันบอกว่าทราบอยู่แล้วว่าจะมีการฟ้องร้อง
แต่ตอนนั้นยังสับสนอยู่ว่าจะฟ้องอะไร
เพราะว่าตัวของคุณแพรรี่เนี่ยไปโพสต์อะไรเข้าข่ายเหรอถึงจะถูกฟ้อง
ซึ่งผู้ฟ้องก็มีสิทธิ์จะเขียนคำฟ้องยังไงก็ได้
แต่ตนก็มีสิทธิ์แก้ต่างและสารก็มีสิทธิ์พิจารณาตามข้อเท็จจริง
คุณแพรรี่ไพรวันยืนยันว่าไม่มีความกังวลอะไรนะครับ
เพราะว่าในคำร้องที่เห็นเนี่ย ตนไม่ใช่ผู้หมินประมาทโดยตรง
แต่เป็นลูกเพจที่เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งหากถึงที่สุด ก็จะฟ้องกลับแน่นอน
เพราะในคำฟ้องเนี่ยไปอ้างว่าตนเนี่ยมีเจตนาชี้นำทำให้ลูกเพจซึ่งเป็นจำเลยที่สองกับสาม
ไปโพสต์หมินประมาทเขา แล้วก็มาหาว่าเป็นการใส่ความ
รับว่าผิดหวังมากเพราะเคยนับถือทนายนัญชัยมาก่อน
แต่การที่ทนายอนัญชัยพาดพิงถึงทนายเดชาไปด้วย ว่าไม่เคยว่าความอะไรชนะเลย
คือก็อยากถามกลับเหมือนกันว่าพอรู้ว่าคุณแพรรี่จะให้ใครเป็นทนายทางคดีในคดีนี้เนี่ย
ทนายอนัญชัยเนี่ยไปดูหมินทนายด้วยกันเองทำไม
จริงนี่ผิดหวังมากเลยในฐานะที่คนหนึ่งที่เคยนับถือเขาเมื่อก่อน
แต่ว่าพอกับเคสแบบนี้ทำให้รู้ว่าคนเราพอไม่ยึดหลักไปยึดคนเนี่ย
มันก็แบบเออเราก็จะไปคาดหวังเขาไม่ได้นะ
อะไรที่เคยศรัทธาเคยนับถือเขาอาจจะต้องกลับมาทบทวนอาจจะต้องกลับมาพิจารณาใหม่
ไม่ไม่เคารพค่ะไม่ใช่พระไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่เคารพค่ะ
เราไปดูไปดูหมินเขาทำไมคะไปดูหมินเขาทำไมทุกคนก็เป็นทนายเหมือนกันไหมคะ
ไม่ว่าจะว่าความเพื่ออะไรดิฉันไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นด้วยกับคนที่แบบชอบยกตนข่มท่านอะไรแบบนี้นะคะ
ทุกคนต้องให้เกียรติกันนะคะเขามีเรื่องมัญญาติทนายความอยู่นะคะ
จะไปอวดอ้างว่าตัวเองเก่งกว่าทนายความคนอื่นมันผิดวิสัยและไม่ควรทำ
ไม่ว่ากับใครนะคะเราต้องให้เกียรติกันค่ะ อ่านี่ฮะ
นอกจากนั้นคุณแพรรี่ก็ได้อธิบายถึงเรื่อง การประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์เพราะว่าเคยบวชเรียนมาก่อนนะฮะ
ว่าจะต้องอะไรยังไงสิ่งที่โพสต์ไปอะไรไปเนี่ย ยืนยันว่า ถูกไม่ถูกแบบไหนอย่างไร
คุณแพรรี่เขาก็ยืนยันของเขานี่ฮะบอกเดี๋ยวเจอกัน ถึง เธอจะไม่ใช่กระดูกเหล็ก
แต่ก็มีตลปัดเหล็ก ไม่รู้เหรอคะนี่เห็นไหมฮะ บอกอ่านคำฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางด้านทนายเดชานะครับท่านผู้ชมครับทนายเดชาบอกว่าหลังจากที่ดูสำนวนคำฟ้องของทางฝั่งฝ่ายโจทย์
คือฝั่งทนายอนัญชัยแล้ว มองว่าเรื่องนี้ไม่เป็นการหมิ่นประมาท เพราะไม่ได้ระบุชื่อบุคคลใด
ทนายเดชายังบอกถึงกรณีที่ทนายนัญชัยบอกว่าจะส่งทนายฝึกหัดให้มาว่าความแทน
หลังจากรู้ว่าคุณแพรรี่ใช้บริการทนายเดชา ทนายเดชาบอกส่วนตัวไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะฮะ
เพราะทุกข้อเท็จจริงเนี่ยต้องว่าไปตามพยานหลักฐานในชั้นศาลเท่านั้น
ที่ทนายนัญชัยบอกว่าทนายเดชากับทนายนัญชัยเป็นคนละชั้นกันเนี่ย
จะส่งทนายฝึกหัดมาสู้ยืนยันว่าไม่ให้ราคา

เนี่ยนะไอ้นาตาชัยนะผมฝากไปถึงมึงเลยนะ ถ้ามึงแพ้เนี่ยนะ หมาเลยนะ ไม่ใช่หมาหมาธรรมดานะหมาขี้เลื้อนเลยอะเราปี๊บคุมหัวนะ
มีนักข่าวบอกว่าอะไรเดี๋ยวจะเอาเด็กทนายฝึกหัดมาสู้กับผม
แสดงว่าเห็นว่าอะไรมึงกลัวจนหัวหดที่มึงไม่กล้ามา
เอาทนายฝึกหัดมาสู้กับกูนะครับ
คือไอ้คนขี้โม้เนี่ยนะส่วนใหญ่จุดจบให้ดูฮะเรียบร้อยทุกราย
นะคดีแพรรี่นะเองเป็นทนายเองเป็นโจทย์นะเองเอาให้ชนะนะ
ถ้างานนี้ยังแพ้กูนะมึงหมาเลยนะ หมาเลยอะนะ
เห่าแบบอย่างนี้เลยห้องห้องห้องห้องเลยอะ ฝากถึงมันด้วย
วันนี้ไม่มีจุ๊กรูนะ โอ้แต่ลีลาทนายความแต่ละท่านนี่แบบ
นี่นี่แค่ยกแรกนะ อย่าว่าแต่ทนายความเลยดูดูลูกความสิ ค่ะ
โอ้โหคุณแพรรี่แต่ละคนนะฮะ ตามต่อนะคะ